ไปหาอะไรกินกันดีกว่านี่เดี๋ยวจะพาไปกินผัดไทยแต่ผัดไทยของผมนี่ไม่ธรรมดา
ใครที่ไม่ชอบกินเส้น ใครที่แบบไม่กินเส้นกับใคร
เกาเหลา แล้วมันจะกินผัดไทยได้เหรอ?
ไปกินผัดไทยไร้เส้นกันครับ

เป็นร้านอาหารในตำนานเป็นร้านเล็ก
แต่ว่ามากด้วยความอร่อยเปิดขายมานานมากกว่าสี่สิบปี
คือจริงเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งนะ
น้ำหรือแห้งต้มจืดต้มยำก๋วยจับเย็นตะโฟโอ้โหน่ากินทั้งนั้น
แต่ของเด็ดของเขาจริงที่นี่ก็คือผัดไทยแล้วล่าสุดมีนี่เลย
ผัดไทยไร้เส้นใครไม่อยากทานเส้นก็สั่งได้กินผัดไทยได้เหมือนกัน
ไปถามเจ้าของร้านป้าวันเพ็ญคำสัตว์เธอเล่าให้ฟังว่า
ผัดไทยไร้เส้นที่ร้านนะครับจะนำเอาเครื่องมาประกอบอาหารหลายอย่าง
ผัดรวมกันก็คือเครื่องผัดไทยทั้งหมดมีอะไรบ้างอะ
ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้เหลืองที่เขาทอดแล้วก็มาหั่นเป็นรูปทรงต่าง
ชัยโป๊สับละเอียดถั่วงงถั่วงอกใบกุยช่ายแล้วก็หมูสับ
ผัดรวมกันใส่หมดทุกอย่างเหมือนผัดไทยหมด
เด็ดของเขาอยู่ที่น้ำมะขามมันกลมกล่อมมันเปรี้ยวพอดี

แล้วก็มีความหอมของน้ำปลาเท่านั้นเอง
ผัดเสร็จตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
คู่กับผักสดเครื่องเคียง
โอ้โหน่ากินน่าทานมากนะครับ

เส้นเล็กหรือว่าวุ้นเส้นเนี่ยจะจานละสามสิบบาท
แต่ถ้าเป็นผัดไทยไร้เส้นแล้วเป็นแบบทะเลด้วยไหม
ใส่พวกกุ้งปลาหมึกอะไรแบบนี้ลงไป
จะอยู่ที่สี่สิบบาทเท่านั้นเองราคาก็ไม่แพงนะครับ
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสก็สามารถสั่งจองได้ก่อนนะ
โทรไปเลยที่ร้านนี้วันเพ็ญโภชนา

เขาบอกว่าหยุดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ
แต่วันที่สลากินแบ่งรัฐบาลประกาศรางวัลแบบนี้ป้าแกไม่หยุด
วันนี้ก็ไปได้สิท่านก็ดีมากนะ
สำหรับคนที่อยากจะไปนั่งลุ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็กินผัดไทยไร้เส้นไป